เปิดปากกับภาคภูมิ ต้องไปเจอ

กับวิศวกรหนุ่มคนหนึ่ง อายุเพิ่ง ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับที่ชื่อว่าพานุเมธวาดโสหาชื่อเล่นชื่อเอ๊ะ
เพื่อน พี่ที่ทำงานครอบครัวจะเรียกกันว่าน้องเอ๊ะ
หนองบัวลำพูนะครับ เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไปพบว่าเขาเสียชีวิตด้วยการรมควัน ฆ่าตัวตายในรถกระบะ
แผ่นด้วยกัน นอกจากจะสั่งเสียขอโทษไปยังพ่อแม่ไปยังครอบครัว
เนื้อหาต่างทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องราวความอึดอัดความอัดอั้นตันใจ
ที่เขาต้องเจอในการทำงานเกี่ยวกับการทุจริตความไม่โปร่งใส
ให้ไป รับเงินค่าหัวคิว สิ่งต่างที่เขาบรรยายเอาไว้เนี่ยท่านผู้ชมครับ
แล้วเขาต้องแลกด้วยชีวิตของเขาเองเพื่อจะเปิดโปรงเรื่องราวเหล่านี้
วันนี้ เราจะคุยกันนะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียชีวิตของเขา
ต้องศูนย์เปล่านะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เมื่อวานปปทก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโครงการต่างของที่ทำงานของเขา
เทศบาลตะบลนากลางที่หนองบัวลำพู ขณะเดียวกันวันนี้
อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะครับท่านเป็นอัยการอาวุโสของสำนักงานการสอบสวน
จะมาคุยกับเรา จะมาบอกเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อาจารย์เคยเจอมาเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวิศวกรหนุ่มคนนี้เนี่ย
แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ในระบบประมูลงานก่อสร้างก่อสร้างอะไรต่างๆนานาของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องคุยกันนะครับแขกรับเชิญในรายการอาจารย์ปรเมศครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหคือวันนั้นผมเห็นข่าวแล้วแล้วโดยเฉพาะเห็นจดหมาย
เห็นสิ่งต่างที่คุณพนุเมฆเขาบรรยายเอาไว้เนี่ย
บอกดูว่าผมตกใจ ผมนึกถึงกรณีของของคุณสืบนาคสะเทียนไปถึงนู่นเลยนะ
เดียวกันเลย อึดอัดจนทนไม่ไหว
คืออาจารย์เอาเอาตรงนี้ก่อนคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้
คุณพนุเมฆทางคุณพ่อคุณแม่ชาปนกิจเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกว่าเอาละ เรื่องการเสียชีวิตของลูกชาย
ไม่ติดใจ เพราะคือการรมควัน ฆ่าตัวตายในรถ
คุณแม่บอกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบความจริง
สิ่งต่างที่ลูกชายได้เขียนทิ้งเอาไว้เนี่ย
มันมีการทุจริตเกิดขึ้น จริงหรือไม่อย่างไร
เราเราต้องเริ่มตรวจสอบยังไงอาจารย์พอพอไปเจอเรื่องคือความจริงเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องขอหรอกเป็นหน้าที่ของหน่วยงาน
ไม่ว่าจะเป็นปปชหรือปปทต้องเข้าไปตรวจสอบ
ผมเองเนี่ยผมทำงานเกี่ยวกับผ่านสำนวนคดีปราบปรามทุจริตมาสองปี
ปีแรกก็สามร้อยกว่าเรื่องปีที่แล้วนี่ผ่านมาก็เกือบห้าร้อยเรื่อง

ที่มาถึงก่อนที่ให้อายการสูงสุดสั่งเนี่ย
คดีทุจริตที่อายการสูงสุดสั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยประมาณเดือนก่อนสิ้นเดือนกันยานะ

ทั้งประเทศเนี่ยที่ปปชส่งมาเนี่ย สองพันสองร้อย เรื่อง

มีทั้งอบตอบตนี่ทั้งนั้นนะครับเรื่อง
เรื่องประมูลงานเรื่องหัวประมูลเรื่องไม่ขึ้นขั้นเงินมีหมดมีการจะต่ออายุสัญญาเรียกเงินเรียกทองทั้งนั้น
แต่ที่คุณพานุเมฆเขียนเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้เนี่ยนะฮะ
เผื่อจะให้อาจารย์ช่วยช่วยวิเคราะห์หรือว่าช่วย ช่วยถอดรหัสให้ฟังหน่อย ได้ครับ
คือคุณพนุเมฆเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดนะฮะ

เพิ่งมาทำงาน คือตอนนี้ทำงานได้แค่หกเดือนนะครับ
หลังจากเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาทำงานจนถึงวันเกิดเหตุเนี่ย
คุณพนุเมฆเนี่ยบอกอยู่ท่อนหนึ่งบอกผมมาบรรจุใหม่
กลับให้ควบคุมงานตั้งแต่เดือนแรกยังไม่รู้ระเบียบเท่าไหร่
แถมยังมาเจอการทุจริต จนเป็นระบบวัฒนธรรมของเทศบาลตำบลนากลาง
ล่าสุด ผู้รับจ้างขอเทคอนกรีตเส้น นะน่าจะเป็นคอนกรีตเส้นถนนนะฮะ

นาราชัยนันทจันทร์เนี่ย ขอเทตอนเย็นด้วยความสงสารเพราะว่าไปรับตังค่าทดสอบวัสดุ
และค่าป้ายประชาสัมพันธ์เข้ามาเหมือนช่างคนอื่นเพราะเรามาใหม่ก็ต้องตามน้ำไปก่อน
อันนี้เรื่องหนึ่งแล้วนะ หรือ ในจดหมายบอกว่า
ผมขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ผมเจอการทำงานที่กลืนไม่เข้า
และค่ายและค่าป้ายประชาสัมพันธ์โครงการ มาให้เขาทำกัน
บอกถึงเรื่องของงานต่าง
ว่ามีคนที่เป็นลูกจ้างเก่าแก่ของเทศบาล

มาก กับตำแหน่งที่เป็นระดับหัวหน้าของเขาคนหนึ่ง พอเอา
ตังค์เข้ามาแล้วก็มีปัญหางาน ผู้ตรวจรับงาน ก็ให้ผมเนี่ย
ไปเอาตังค์มาเคลียร์กรรมการ แต่ผมไม่ไปเพราะผมมองดูเนื้อ
งานไม่เรียบร้อยถนนก็ร่อนแตกร้าวโครงการราคาหกแสนกว่า
ไปฟันประมูลมาที่ราคาสี่แสนไหนต้องจ่ายให้กับบุคคล
บุคคลหนึ่งอีก ที่เป็นระดับผู้บริหารของเทศบาลของตำบลนา ครับ
กลาง แล้วบอกว่าไปดูได้เลยครับว่างานเกือบจะทุกโครงการ
เทศบาลตะบนนากลาง มันมีอยู่บริษัทเดียวที่ได้มันเพราะ

คุณพนุเมฆเนี่ยตัดสินใจลาออกเพราะรับกับระบบทุจริต
แล้วถูกใช้ให้ไป ไป ไปรับเงินค่าเปอร์เซ็นต์ค่าหัว
คิวไม่ไหว ยื่นหนังสือลาออก
วันลาออกเนี่ยมีผลอนุมัติหนึ่งธันวาคม ยื่นหนังสือไปเมื่อสามสิบเอ็ดตุลา
ครับ แต่
คุณพนุเมฆบอกว่ามันมีงานที่อยู่ในมือค้างอยู่อีก สองสามโครง
การ ถ้าอยู่เขาก็ ก็คงไม่อยากรับต่อ รับต่อ ต้องให้ทุจริตต่อ
เลยตัดสินใจ เมื่อยี่สิบห้าพฤศจิกายน ครับ ก็คือจริงๆระบบเนี่ยนะปก
กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะ คนที่จะรับเงินเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ ครับ
ทุกอัน ตัวใหญ่ไม่รับ เอาตัวเล็กไปรับแทน
ตัวใหญ่ไม่รับ ไม่รับเอง เนี่ยเนี่ย ให้คน เหมือนที่คุณพานุเมธบอก
ชัดเป๊ะเลย อ่าเหมือนกันเนี่ยมีคดีตื้อลงที่ดิน ให้ผมไปรับเงิน
ที่ไปจัดทำอะไรเนี่ยตัวเจ้าไม่ไปหรอกเอาตัวเล็กไปรับ
เพื่อจะตัดตอน แต่บางเรื่องเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย
ก็บอกว่าตัวใหญ่รับ เพราะผมไปบอกแล้วจริงๆนะ
คุยกันนะครับฆาตการต้องรู้นะ เวลารับเงินรับทองเนี่ย
เขาให้ตัวเล็กเล็กรับแล้วเวลาติดคุกเราติดเอง
ที่จริงกฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ถ้าผมจำไม่ผิดมาตราร้อยสามสิบห้าหรือร้อยห้าสิบห้านะ
เป็นพยาน เพราะฉะนั้นบอกผมไปผมไปบรรยายที่นครราชสีมา ครับ

ถ้าคุณขัดไม่ได้คุณทำแต่สุดท้ายคุณต้องรายงานไปยังปปชหรือปปท.
คุณจะไม่ต้องถูกดำเนินคดี

นี่คือวิธีแก้ไงแก้ค่าการตัวเล็กเพราะนี่ไม่รู้จักกันก่อน
ถ้ารู้จักกันก่อนผมบอกแล้วอย่าไปอย่าไปดับชีวิตอย่างนั้นมันต้องสู้ต่อไป
แต่เราจะทำยังไงไม่ให้การเสียชีวิตของคุณพนุเมฆต้องศูนย์เปล่า
ปปชต้องออกมาดอกหน้าหน่อยอย่ายกย่องเฉพาะคนที่เป็นเนี่ย
คนที่ตายเนี่ยสืบจะสร้างอะไรก็สร้างไปผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าการทุจริตในระบบ

พวกฝ่ายบริหารฝ่ายสภาเนี่ยจะวางงบประมาณนะ

ว่าปีหน้าฉันจะทำถนนที่นั่นขุดบ่อที่นั่นขุดดินที่นั่น
แจกอย่างนี้แจกอย่างนี้เขียนหมดเลย
พอผ่านสภาเสร็จแล้ว ครับ แล้วก็มาเริ่ม
ตั้งแต่เจ้าหน้าที่จัดจ้างหัวหน้ากองคลังกองช่างอะไรเนี่ย

เพราะฉะนั้นคดีปปชมันไม่เหมือนคดีฆ่าคนตาย
ยิงโป้งจบคดีปราบปรามทุจริตมันใช้ระยะเวลาในการวางแผน
เหมือนกับเวลาประมูลในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ต้องมีการประกาศต้องส่งลงเว็บไซต์กรมบัญชีกลางมั่ง

ก็บางทีก็ทำหนังสือปลอมว่าลงแล้ว

ยื่นเข้ามาอย่างน้อยต้องสองครับ
ถ้ามีบริษัทเดียวนี่ผมฟังเมื่อกี้บอกว่ามัน
มีอะไรนะบริษัทเดียวได้เจ็ดโครงการ
ใช่คุณพนุเมฆบอกว่าเนี่ยมันเพราะอะไร
คืองานในพื้นที่เทศบาลตะบลนากลางเนี่ย
มันถึงมีอยู่บริษัทเดียว ที่จะได้อยู่ตลอด อืม
อันนี้เนี่ยคือจุดน่าสงสัยเวลาเขาทำเนี่ยนะ
ทางแถวนั้นมันจะมีการตั้งบริษัท
ยกตัวอย่างให้ฟังนะ มันต้องมีคู่แข่ง มันต้องมีคู่แข่ง
มันสามบริษัท แต่มันอยู่ที่เดียวกัน
ที่อยู่ที่เดียวกัน แต่มีหัวสามชื่อ อืม

แล้วคนที่เป็นกรรมการก็นามสกุลเดียวกัน

คือแสดงว่าพอพอทางทางพื้นที่เขาตั้งโครงการเอาไว้
เราจะทำถนนเส้นนั้นเราจะขุดลอกคูคลองเราจะถมดินตรงนั้นตรงนี้
มันอาจจะมีบริษัทตั้งแต่ต้นวางไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เจอได้นะอันนี้เธอได้นะ
อีสานล่างก็เคยมีทำกันเจ็ดแปดเส้นเนี่ย
โครงการสี่โครงการบริษัทนี้สามโครงการห้างหุ้นส่วนนี้

ประมูลแข่งกันแต่เขารู้กันแล้วว่าใครจะได้ที่ไหน
อาจารย์อย่างคุณพนุเมฆบอกว่า
มีงานเนี่ย ไปดูเนื้องานแล้วมันไม่เรียบร้อยเลยนะ
ถนนร่อนแตกร้าวเพราะโครงการนี้ราคามันหกแสนกว่า
แต่เจ้าที่ประมูลได้เนี่ย ประมูลชนะมาที่สี่แสน

มันถ้าถ้าเป็นโครงการที่สมบูรณ์แบบนะ
แสดงว่าตั้งราคาไว้สูง
ตั้งราคาประมาณราคากลางไว้สูง

แสนกว่าแต่จริงมันอาจจะไม่ถึงสี่แสน
มันอาจจะไม่ถึงแต่ให้เขาประมูลระดับสี่แสน

ถ้ามองในมุมหนึ่งเราอาจจะมองว่า

ช่วยรัฐประหยัดงบ ความจริงมันอยู่แค่สี่แสนอยู่แล้วล่ะ

บางแห่งเนี่ย ผู้บริหารเก็บเลยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
แล้วทำไมเราไม่ตั้งที่สี่แสนราคาจริงอะ
ก็เผื่อไว้ก่อนไง เผื่อไว้ให้มันดู
ภาคภูมิอยากจะสร้างเครดิตตัวเองไหม?

ก็เป็นนายกที่มีความสามารถ หาคนประมูลได้ถูก

มันก็เป็นผลงานดิผมบริหารแล้วผมเซฟงบประมาณประหยัดงบประมาณ
แต่ความจริงไม่ได้ประหยัดหรอก ไปกินงบประมาณอีกก็มี

ไอ้บริษัทนี้มันถึงทำไม่ได้ไง
คนตรวจรับน้องคนนี้ก็เป็นโนคนใหม่
เขาก็เห็นไม่ชอบเขาก็บอกไม่ถูก

ไปไม่ถึงก็ได้เงินแค่นี้ก็ทำแค่นี้

พอโดนดำเนินคดีก็มีการซ่อมถนนซ่อมถนนเสร็จ

ค่าชดเชยอัยการสูงสุดสั่ง

ผู้ประมูลแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่ากินอิดกินหิน

อย่างนี้แหละ เยอะ มีเยอะไหม

ที่ตรวจรับงานเนี่ยนะไอ้การตรวจรับงานที่น้องเขาพูดถึงตรวจรับ งานเนี่ยคนที่ตรวจจริงๆนะไม่ไป กรรมการตรวจไม่ไปนั่งรอที่ผมทำผ่านคดีผ่านมาให้อัยการสุดครับ อืม

ที่ผู้รับงานเนี่ยผู้ตรวจรับงานไม่ได้ไป
แล้วก็นั่งเซ็นในที่ทำงาน

ผู้รับเหมา เพื่อเอามาให้ กรรมการแล้วต้องทำรายงาน
ต้องทำรายงานว่าวิศวกรหรือช่างไปตรวจแล้ว

แล้วกรรมการก็ไปตรวจรับรอบที่สองเต็ม

หนึ่งผู้รับเหมาต้องส่งมอบงาน

แล้วจะนัดผู้ตรวจรับงาน

ก็ไปเอามาให้จบแล้วเดี๋ยวจะได้ตรวจรับได้ง่ายๆ

เปิดปากกับภาคภูมิ

เกี่ยวกับเรื่องราวระบบต่างของการประมูลงาน

ถนนหนทาง อันนี้ในมุมของทาง

หนึ่งในสองพันกว่าคดีแต่ตอนนี้ถ้าสืบ

คุณพานุเมษ วิศวกรโยธา

หนองบุรมภูเนี่ยจะพูดพาด

ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ของเทศบาลตะมนต์นากลาง

ท่านผอประยุทธ์เย็นอารมณ์นะครับ

ทางคุณคุณประยุทธ์

แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นข่าวมามาหลายวันแล้ว

คือคำว่าผอในในเนื้อหาในจดหมายเนี่ย
หมายถึงตัวเราเลยไหมฮะพอพอได้เห็นข่าวต่างที่ออกมา

แล้ว รู้สึกยังไงคือ มันจริงไม่จริงแบบไหนอะไรยังไงไหมฮะ
อ่าส่วนเรื่องที่ให้อ่าน้องเขาให้บอกว่า
กล่าวถึงว่าให้ไปรับตังค์จากผู้รับจ้างมาก่อน
คือตังค์นี้ผมเป็นคนสั่งจริงแต่ตังค์คนละส่วนนะครับ
คือส่วนนี้คือส่วนค่าเทสคอนกรีตที่ผู้รับจ้าง
ในหนังสือส่งงานก็บอกหนังสือระบุว่า
ต้องให้นายพานุเมฆไปรับค่าเทดินจากผู้รับจ้าง
ซึ่งผู้รับจ้างเป็นคนรับผิดชอบและค่าใช้จ่าย

เดี๋ยวท่านผอผมผมขอผมขอย้อนตรงนี้หน่อยนะ
จะได้ให้ชัดด้วยนะครับเนื้อหาในจดหมายเนี่ยบอกว่า
มันเป็นลูกจ้างเก่าแก่ของเทศบาล
มันพูดเข้าขากันดีมากกับผอ พอเอาตังค์เข้ามาแล้วก็มีปัญหา
เส้นเพชรสุวรรณ หกวันตรวจรับ ผู้ตรวจรับ โทรให้ผมไปเอาตังค์มาเคลียร์กับ
กับกรรมการแต่ผมไม่ได้ไป เพราะผมมองดูเนื้องานมันไม่เรียบร้อย
ตรงเนี้ย อันนี้ผอประยุทธ์ยอมรับว่าอันนี้หมายถึงผอ.
ให้ให้เขาไปเอาตังค์จริงใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวนี้ผมให้พานุเมฆไปรับตังค์จริง
แต่รับตังค์ในส่วนที่ต้องรับผิดชอบของผู้รับจ้างต้องจ่ายค่าทดสอบ
คอนกรีตครับผม อ่าไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของเปอร์ทรงเปอร์เซ็นต์
อะไรพวกนี้ใช่ไหมถ้าเกิดจะชี้แจงตรงนี้ใช่ครับ ครับไม่ใช่ครับ
ส่วนเรื่องมีลูกจ้างประจำที่ไซโคเขาเนี่ย กับหัวหน้ากับพ่อเนี่ย
ไม่ใช่ผมแต่อีกคนคนอื่นครับ อืม ไม่ใช่ผมครับเรื่องเรื่องอ่า
เกี่ยวกับลูกจ้างประจำที่สนิทกับพอไม่ใช่ผมครับ แต่กลายเป็นคน ภายนอกนะครับ ครับ แล้ว ไอ้สิ่งต่างๆที่มันมีระบบทุจริตระบบ
รับเปอร์เซ็นต์หัวคิวอะไรต่างอย่างเนื้อหาในจดหมายที่เขาเขียนกันไว้เนี่ย
มีไหมฮะพออ่าก่อนโน้นหลายสิบปีน่าจะมีครับ
แต่ทุกวันนี้ไม่มีเพราะหน่วยตรวจสอบมันเยอะครับ
มันทำไม่ได้หรอกครับมันต้องฟอกตัวเองให้ขาวครับ
ทุกวันนี้ครับ ยืนยันว่าปัจจุบันไม่มีแต่ว่าก่อนหน้านี้หลายสิบปีมาก่อนมีอย่างเงี้ยแหละฮะ
มีครับมีมาตลอด การที่น้องก็เข้าใจนะครับครั้งก่อนนี่มีสมัยก่อนนี่มี
แต่ทุกวันนี้มันน่าจะไม่มีแล้วครับ อืมมีมีอะไรที่สามารถยืนยันได้ว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องตามขั้นตอนแล้วก็ไม่มีการทุจริตเกิดขึ้น ครับตรวจสอบได้เรื่องการซื้อการจ้าง
ทำไมจะได้บริษัทเดียวก็สามารถตรวจสอบได้ใน สัญญาในขั้นตอนการจัดซื้อจ้างครับ
อย่างงานต่างเนี่ยทำไมถึงมีบริษัท บางบริษัทแบบได้เยอะเหลือเกิน
ทำได้ก็ทำสามารถเข้ามาได้ทุกคนครับแต่งานตัวนี้มันจะ
ต่ำสามารถทำได้ไหม ก็สามารถมาได้ทุกคนถ้างานตกลงราคาครับผม มีรับเปอร์เ
ภาพมาตรฐานแต่ก็ต้องผ่านให้เขาไปก่อนอย่างเงี้ฮะ อ่าไม่มีหรอกครับ

ก็สั่งลื้อป้ายสั่งลื้อ คอนกรีตที่แตกร้าว ก็สั่งลื้ออย่างเดียวครับ
ไม่มีการตรวจรับใดทั้งสิ้นเพราะงานยังแก้ไขอยู่ครับผม
พอมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าคำถามเนี่ยมันมายัง
ผอแน่นอนเพราะว่าคุณประยุทธ์เป็นผอกองช่างของเทศบาลตำบลนากลาง
อ่าใช่ครับใช่ครับแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ไม่ค่อยสบายใจครับเพราะบางทีน้องเขาก็
ได้รับข่าวสารมาไม่ค่อยชัดเจนบางทีก็ อ่า
มีปัญหาบ้างแต่เขาก็มาปรึกษาตลอดเวลาครับ
คือคุณคุณประยุทธ์กำลังจะบอกว่าถ้ามันจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาอัดอั้นตันใจ
น่าจะเป็นเรื่องของเนื้องานมากกว่าไม่ใช่เรื่องรับกับระบบการทุจริตขององค์กรไม่ไหวอย่างนี้หรอฮะ

ไม่คิดว่าสังคมจะมองว่าเรื่องนี้คุณกำลัง ที่จะ ปัดความผิด
หรือว่า ไป ไป โทษให้กับผู้ที่เขาเสียชีวิตไปหรือเปล่าอย่างนี้
ครับอ่าแน่นอนเขาต้องลงผมอยู่ดีครับแต่ผู้เสียชีวิตของเขาก็เป็นคนที่ทำงานตรงแล้วก็เป็นคนใหม่ที่สะอาดด้วย
ส่วนผมไม่มีการบังคับน้องอยู่แล้วครับถ้ามีให้มา เรื่องตรวจงานตรวจตามเนื้องานเขาก็เป็นวิศวกรเขาก็มีวิชาช่างติดตัวแล้วครับ
คงไม่บังคับให้เขาต้องทำงานผิดผิดเขาก็มีแบบแปลนเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วครับผม
มีคนที่ตำแหน่งใหญ่กว่ากว่าคุณประยุทธ์ตำแหน่งใหญ่กว่าผอกองช่างเนี่ย
บังคับให้ผอกองช่างต้องไปตรวจรับงานไปรับเงินค่าเปอร์ทรงเปอร์เซ็นต์ค่าหัวคิวอะไรยังไงไหม
ไม่มีหรอกครับมีแต่บางคนก็มีมากดดันน้องเขาหน่อยว่า เมื่อ เมื่อเขารับเมื่อเขา เอาเมื่อเขา ทำการเอาเอาตัวอย่างของจีบไปแล้ว
อ่าตำแหน่งใหญ่กว่าคุณประยุทธ์
ก็ไม่มีใครมาสั่งพอกองช่างว่าต้องไปรับเงินค่าหัวคิวนะ
ส่วนผอกองช่างก็ไม่เคยสั่งลูกน้องให้ไปรับเปอร์เซ็นต์อะไร
คือแสดงว่าโปร่งใสกันทั้งองค์กรเลยใช่ไหมฮะยืนยัน
ครับยืนยันครับตรวจสอบได้ครับเข้ามาตรวจสอบได้เลยครับ
มาสอบถามคนข้างในก็ได้ครับว่าเป็นยังไงมายังไงเป็นยังไง
สามารถให้ข้อมูลได้ครับตรวจสอบได้ครับผม
เอาละครับก็ยังไงเดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

วันนี้ขอบคุณกัน แล้วกันนะครับ สำหรับการ ชี้แจงการพูดคุยกันใช่ครับใช่ครับ ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ

ครับก็คือตรวจสอบเอกสารมันตรวจสอบได้แต่บางครั้งนะครับที่ผมทำคดีนะ
ผมไม่ได้ว่าที่นี่นะ เอกสารมีการทำย้อนหลังก็มี
สุดท้ายมันจับพิรุษได้หมด ที่ที่ผมทำคดีปปชนะเขาจับได้
การลงเลขลับก็ดีอะไรก็ดีเวลาก็ดีมันจะไม่สัมพันธ์กัน
ทีนี้เราก็บอกแล้วโอเคท่านบอกว่าท่านผอท่านอาจจะไม่เกี่ยวเราก็ไม่ว่ากันนะครับ
แต่ผมว่าถ้าความเห็นผมถ้าผมรับฟังคำให้การพยานแบบนี้

คือ ต้องแยกสองส่วนนะครับทุกผู้ชมครับอ่าหนึ่งคือเรื่องการเสียชีวิตของน้องเอ๊ะ
หรือว่าคุณพนุเมฆ แน่นอนว่าอันนั้นคือการรมควัน ฆ่าตัวตายในรถ ครับ ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เรากำลังคุยกันแล้วทุกท่านเป็นห่วงอยู่ผมเองก็เป็นห่วงนะ

มันจะเอาผิดกับใครได้ไหม
เอาถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับกับทางผอกองช่างเขานะ
เขาก็ยืนยันว่าเฮ้ยผมไม่เคยใช้ลูกน้องไปรับเงินค่าอะไรยังไง
ผมสุจริตนะผมโปร่งใสกันทั้งองค์กร

ผมยืนยันไปถึงนะไปสามารถตรวจสอบได้
ตรวจสอบว่าใครได้หรือใครไม่ได้

ที่ผมทำงานมาเนี่ยเขาก็จะตรวจไล่ไป
ถ้าสตงเข้าตรวจเนี่ยเขาจะรู้เลย

สตงนี่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎตรวจสอบเอกสารและการเงินการบัญชี
การวางดีการ์เบิกจ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
คดีปราบปรามทุจริตเราไม่เคยเห็นเขารับเงินหรอก
แต่เราจะมีตัวเลขเบิกเป็นเงินเข้าบัญชีนั้นบัญชีนี้
ปกติแล้วเนี่ยต้องสอบต่อไปอีกนิดนึง
สอบบัญชีการเงินเนี่ยนะครับ ครับ
บางแห่งนี่จ่ายเงินวันนี้วางดีกาวันนี้เอาไปเซ็นเช็ควันนี้
รุ่งขึ้นเอาเช็คเข้าธนาคาร วันเดียวกันเงินก้อนนั้นถูกโอนเข้าบัญชีของนายก อ่า

เวลาปปชก็สอบปปทก็สอบเขาสอบมาหมด
เขาไปไล่เส้นทางการเงิน เส้นงานเส้นทางการเงินหมดครับ
เหมือนบางแห่งเนี่ยเงินเข้าไปสี่ล้านกว่า
ปรากฏว่าจ่ายไปทางนี้จ่ายไปคนนี้คนนี้คนนี้มี
วันนี้เราเรายังก็ตอบไม่ได้ว่าตรงนี้มันมีทุจริตหรือไม่

ถ้าเขาจ่ายเป็นเงินสดอาจารย์ได้ไหมมันมันจะตรวจได้ไหม
เงินสดเขาไม่จ่ายระบบธนาคารระบบ ไม่มีไม่มีครับ เข้าแบงก์ก่อน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่จ่ายแล้วใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม
แบงค์แล้วก็โอนเลย แล้วบางทีเขาสอบ
เอาล่ะคุณโอนคุณรับคุณเข้าบัญชีปั๊บคุณรับเงินสดใช่ไหม
อันนั้นหมายถึงค่าจ้างงานที่ได้ประมูลงานมา

ที่เขาจ่ายเปอร์เซ็นต์ค่า หัว คิวค่าตรวจรับ งานค่า อันนี้อันนี้ผมเข้าใจว่า ค่า
ที่บอกว่าน้องเขาไปรับเงินน่าจะเป็นค่าใช้จ่าย
คือคือเป็นค่าใช้จ่ายที่ผู้รับเหมาต้องต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่
เพื่อไปตรวจทดสอบซีเมน ที่พอที่ผอเขาชี้แจง ที่ผอพูดอันนี้ถูก
ผมไม่เคยใช้ไปรับเงินใต้โต๊ะอันนี้ผมเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้
ใช้จ่ายที่ตามระเบียบนะครับเหมือนเวลาเราไปรังวัดนำชี้ที่ดินนี้
เราต้องเสียค่าธรรมเนียมไง นี่ก็เหมือนกัน ครับ
สองส่วน เงินสดก็มีเป็นเช็คก็มี เงินสดหรือเป็นอะไร
แล้วมันตรวจได้ไหมว่าใครรับได้ก็โอนเข้าบัญชี
เงินมันไม่โอนไปที่เดียวหรอกครับ แต่บางแห่งนะนะ อืม
อาจจะโอนไปที่ตัวโต และตัวโตเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเล็ก อืม ครับ
เนี่ยที่เจอเจอคือเจออย่างนี้เวลาเขาตรวจสอบตรวจสอบทางการเงินหมด
บางคดีเนี่ยจ่ายเช่นรังวัดโฉนดเพื่อให้มันติดเขตป่า
ไม่ให้ติดเขตป่าสงวนเนี่ย ไปทีสี่ล้านไปดูเงินเข้าคนนู้นเข้าคนนี้
จำนวนเท่ากันเป๊ะ อาจารย์ มีอีกหนึ่งชื่อในจดหมาย ครับ
ที่คุณพนุเมฆน้องเอ๊ะเขียนเอาไว้ แต่ใช้คำว่านายก ครับ อืม
แน่นอนว่า ก็คงจะหมายถึงนายกเทศบาลตำบลนากลางนั่นแหละ นายกที่นั่นแหละ
ครับ ให้สัมภาษณ์เอาไว้ อ่าท่านนายกว่าไงล่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมบริษัทเดียวประมูลงานได้เยอะจัง
แล้วราคาต่ำกว่าราคากลางเยอะด้วยอืม
เดี๋ยวอีกสักครู่จะมาถามอาจารย์ เดี๋ยวจะอ่านบทสัมภาษณ์ให้ฟังแล้วถามอาจารย์ว่า ครับ
ตกลงในความเป็นจริงแล้วมันมันเป็นไปได้อย่างนั้นใช่ไหม

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาคุยเยอะเหลือเกิน
ทุกทุกท่านบอกตรงกันว่า อย่าให้คุณพนุเมธเนี่ย
ต้องตายฟรีครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เนื้อหาในจดหมายสามฉบับที่เขียนด้วยลายมือนะฮะ
คุณพานุเมฆวาดโสหาวิศวกรโยธาสังกัดกองช่าง
เทศบาลตะบลนากลางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู บอกทิ้งท้ายบอกว่าระบบท้องถิ่น ครับ
ไม่รู้เป็นเฉพาะเทศบาลตำบลนากลางหรือไม่ เป็นอะไรที่แย่มาก ช่างเหมือนเป็นเครื่องมือสำหรับทำเงินให้กับผู้บริหาร ไม่เฉพาะนักการเมืองข้าราชการตัวใหญ่

การ กรรมชั่วของพวกเขาเล่ายังไงก็ไม่หมด ขอให้พวกมัน
ทุกคนได้รับผลของการที่มันโกงทุจริตหาเศษหาเลยจาก
หน้าที่ อืม
ทิ้งท้ายว่าร่างถ้ายังอยู่ บริจาคให้กายวิภาคศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ ที่คุณพนุเมฆได้เรียนมา
เราก็จะพยายามทำให้ให้ดีที่สุดในฐานะของ ของสื่อมวลชนแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับในการติดตามแล้วก็ตรวจสอบเรื่องนี้ อืม
อาจารย์ปรเมฆครับ คือในมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาทำหน้าที่อยู่ด้วยนะ
ทางคุณทวีศักดิ์จันทศรีนายกเทศมนตรีตะบลนากลางนะครับ
พูดถึงเนื้อหาในจดหมายของคุณพานุเมธให้สัมภาษณ์เอาไว้ในวันชาปนกิจศพที่ไปร่วมพิธี
คือในเนื้อหาในจดหมายเนี่ยคุณพนุเมฆบอกว่าไปดูได้เลยครับงานเกือบจะทุกโครงการในเทศบาลตะบลนากลาง
มีแต่ห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งได้ เพราะอะไร เนี่ยมันเพราะอะไรเนี่ยฮะ
ทางคุณทวีศักดิ์นายกเทศบนตรีตำบลนากลางบอกว่าเรื่องที่ผู้ตายกล่าวถึงบริษัทหนึ่งได้รับเหมาโครงการต่อเนื่องถึงเจ็ดโครงการ ครับ
เพราะเขามีเครื่องจักร มีเครื่องมือ มีคนงาน หาคนทำงานแบบนี้ยากขนาดรายใหญ่เขายังไม่ทำ
ผมได้คุยกับน้องก็คือน้องพนุเมฆเนี่ยคุยล่าสุด นะ ตอนนั้นเนี่ยเรียกวิศวะคนหนึ่งให้เข้ามาทำงาน
แต่เขาไม่อยู่น้องผู้เสียชีวิตเลยขึ้นมาพบแทนแล้วก็ฝากเอกสารให้ไปทำงานแทน
อาจจะไปถึงงานต่างที่ว่าเขาต้องไปเดินลงเดินเรื่องอะไร
เอาเรื่องตรงนี้ก่อนเจ็ด เจ็ดบริษัท อ่าเจ็ดอ่าหนึ่ง บริษัทแต่ได้เจ็ดโครงการติดกันครับ คือ เจ็ด
นะครับอันที่สองเอาพูดถึง e-bidding ก่อน e-bidding เนี่ยนะไปตรวจเอกสารยังไงก็ครบ

ก็ครบ เอกสารมันต้องครบ ต้องครบมันมีการ
ระบบเป็นนวดนี่นะ ง่ายกว่า
เข้าตรงนู้นเข้า อ่ามันทำได้หมด สกงสแกนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
คดีที่เราทำกันมาเนี่ยมันก็มีอย่างเงี้ยอย่างเช่นหัวประมูลเนี่ยโอ้มีบริษัทปรากฏว่า
คนที่มายื่นเนี่ยนะผมยกตัวอย่างฟังที่ผมเคยผ่านนะ
มีอยู่สี่บริษัทห้าบริษัท หรือหนึ่งห้างสองห้าง
คนที่มายื่นสามบริษัทกับหนึ่งห้างคนเดียวกัน
ได้ไหม อืม แล้วแล้ว มันถูกต้องก็มันก็ยืดได้อะ นี่นะ บางที

เขารับมอบนั่นมายื่นอืมใช่ไหมบางทีคนของบริษัทกรเนี่ย
รับมอบอำนาจจากบริษัทขอมายื่น พอไปดูเอกสารนะครับ
ดูแล้วมันจะเห็น ผมต้องบอกวันนี้เรายังไม่พูดหรอกว่า
ทุจริตหรือไม่ทุจริตแต่ผมบอกว่าจากประสบการณ์การทำงานเนี่ย
แต่พอลึกเข้าไปต้องไปดูห้างหุ้นส่วนนี้บริษัทนี้
ใครเป็นกรรมการใครเป็นผู้แทนรวมกระทั่งถึงว่า
เจ้าหน้าที่ที่มายื่นคนนี้สอบไปเลยสอบไปไหนสอบไปยังเอ่อ
เขาเรียกอะไรนะ ประกันสังคม
จะรู้เลยว่าคนยื่นเนี่ยมันบริษัทนู้นแต่มายื่นบริษัทนี้ไอ้บริษัทนี้ก็มีมายื่น
คือแสดงว่า ถ้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนนากลางบอกเนี่ย
ตรวจสอบได้ต้องไปตรวจสอบ แต่ว่ามันต้องไปถ้าจะเอาให้ลึกจริงเนี่ย
เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอะไรยังไงเป็นลักษณะครับ ใช่
ใช่คดีปปชที่ผ่านผมมาเนี่ยมันลึกแบบนี้เลย
แค่ยื่นยื่นมาเพื่อให้เหมือนมีคู่แข่งแล้วได้ไปลายเดียวหรือเปล่า ใช่ใช่
สามงานที่เขาบอกก็มันไม่มีใครรับบริษัทใหญ่ยังไม่รับเลย
บริษัทนี้พร้อมอยู่บริษัทเดียว ถึงขั้นต้องไปขอร้องให้มาทำ อันนี้ยาก
การจัดจ้างพิเศษหรือวิธีการพิเศษมันทำได้หมดถ้ามีเหตุผลนะนะอันที่หนึ่ง
แต่อันที่อันที่ที่สำคัญที่สุดต้องเข้าใจว่า มันจะเรียกคนใดคนหนึ่งมาต่อรองราคา
หรือเดินเข้ามาแล้วต่อรองราคาไม่ได้มันจะต้องมีคู่แข่ง
ถ้ามีคนเดียวต้องยกเลิก ต้องมีคู่แข่ง ยังไงก็ต้องมีคู่แข่ง
ทีนี้เพื่อไม่ให้ยกเลิกก็ต้องหาคู่แข่ง เนี่ยนี่คือวิธี ระบบราชการจะวางไง
กระทรวงการคลังจะวางไงองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นจะวางยังไงเนี่ย
ไม่ใช่ว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้ามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใจคนมันต้องสะอาดก่อน
ทีนี้พอใจมันไม่สะอาดมันก็มันทำให้ครบไง ทำให้ครบมีการปลอมเอกสารมีการมีการเสนอขั้นตอนครบ
แต่พอลึกเอกสารเนี่ยบ่อยครั้งที่เราพบว่าคนคนเดียวทำเอกสาร บางครั้งเนี่ยนะ ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทำให้แล้วเรียกเขามาเซ็น เขามาเซ็นเสร็จพอถูกดำเนินคดีตรวจสอบก็จะที
เขาไม่ใช่กรรมการของห้างนั้นหรือบริษัทนั้นก็มี ผมต้องบอกว่าผมไม่เถียงหรอกท่านนายกพูดผมไม่เถียง
แต่มันก็ต้องน่าสังเกตว่าทั้งเจ็ดโครงการเนี่ยสอบให้ลึกเถอะ แล้วจะเห็นเอง แล้วปกติเราจะไม่มีบริษัทเดียวยาว และที่จะเป็นหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูในหินก็ถล่มบ่อย เครื่องจักรใหญ่ๆเขาก็มีเยอะ นะครับ ระหว่างอุดรหนองบัวลำพูแล้วไปไปเลยเนี่ย อืม
ดินถล่มบ่อยเพราะฉะนั้นบริษัทที่นี่มันคงไม่มีบริษัทเดียวหรอกครับ ใช่ ข้ามจังหวัดได้อุดรก็มีเขาก็ประมูลงานข้ามจังหวัดได้
น้องคายก็มีอยู่ติดติดกันอะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ทาง สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.
หกเจ็ด โครงการเนี่ย ตามข้อมูลบอกมีหกโครงการตรวจไปสามโครงการหนึ่งไม่มีปัญหา นะสร้างรั้วพร้อมป้ายของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสามแสนกว่าบาทเกือบ
แสน โครงการที่สองโครงการถมดินคันคู งบสองล้านหนึ่ง ผู้รับเหมา
ที่ได้งานไปเนี่ยให้ราคาต่ำกว่าราคากลางให้แค่ต่ำต่ำลง

อันนี้น่าจะเหมือนที่อาจารย์เล่าให้ฟัง คือตั้งให้สูงไว้ก่อน
ตั้งงบประมาณให้สูงไว้ก่อน ปปทบอกเอาละมุมหนึ่งมันก็มอง
ดูว่าเป็นผลดีว่าเออ อืม คนให้ให้ราคาถูก อ่าประหยัดงบ แต่เดี๋ยวจะไป นะครับ
ตรวจสอบดูว่าเออทำไมมันต่ำลงมันต่ำเยอะขนาดนี้ แล้วก็มี มี อีกสาม สี่โครง ปัญหาเรื่อง ราคากลาง
การที่ต้องรอตรวจสอบต่อฮะอาจารย์ ราคากลางเนี่ยมันก็มีปัญหาหลาย
แห่งก็มีปัญหาแต่อย่างผมบอกแล้วไงเวลาเขาจะทุจริตเนี่ย
เขาไม่ได้คิดเดี๋ยวนี้แล้วทุจริตนี้เขาคิดวันนี้คิดในเดือน
กันยาประชุมสภาวางเงินขออนุมัติวงเงินเสร็จแล้วไปทำ
เดือนธันวาเดือนมกราตั้งคณะกรรมการกว่าจะเสร็จ คุณพนุ
เมฆบอกว่าระบบท้องถิ่นแบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่แย่มาก
ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะเทศบาลตำบลนากลางหรือไม่ อาจารย์มัน เป็นหลายที่ฮะ
นายกมีแห่งหนึ่งนะแถวภาคกลางนายกอบตแล้วเอาลูกสาวนั้นไปเป็นเลขา สามสิบแปดเดือนไม่เคยมา
ทำงานแต่รับเงินเดือนทุกเดือน อีกอย่าง หนึ่ง คือมันพร้อมอะผมบอกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันต้องแก้กันเยอะ นะครับ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งอีก อีกอย่างหนึ่ง
แต่บางจังแห่งบางแห่งเขาก็ดีมากเขาไม่มีเรื่องพวกนี้
คือหนึ่งผอไม่เกี่ยว ถ้าผอไม่ยุ่งหัวหน้าส่วนการคลังไม่ อืม
อาจารย์ เวลาผมหมดเดี๋ยววันหน้าผมเชิญมาคุยใหม่
เรื่องนี้สัญญาว่าเราจะเกาะติดและเราไม่ปล่อย
เราจะไม่ให้คุณพนุเมฆต้องตายฟรีเหมือนที่ท่านผู้ชมบอกแน่

งบประมาณของประเทศชาติมันคงไม่สูญหายไป

นี่มันเอาพวกซื้อรถดับเพลิงซื้อโอ้โห
แต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นสิบ สิบล้าน มากมาย อีกมากมายหลายเรื่อง
เอาว่างๆเนี่ยผมจะเอาคดีดังมาคุยให้ฟัง

ท่านผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
เราพบกันอีกครั้งวันศุกร์เลยนะฮะ
พรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี